จากหนุ่มอ้ำคุณผู้ชมขาไปต่ออีกหนึ่งหนุ่มคนนี้
บอกเลยว่าแซ่บไม่แพ้คุณอ้ำเหมือนกันนะคะณเดชน์
ช่วงนี้อยู่บ้านออกกำลังกายขยันเหลือเกินค่ะแล้วโชว์ซิกแพ
ชอบมากโชว์ได้เลย
ล่าสุดนี้ค่ะณเดชน์เขากระโดดเชือกคุณผู้ชมค่ะ
ใครโฟกัสที่เชือกบ้างไม่มีหรอกนะคะ
โฟกัสกันอีกแล้วเพราะว่าซิกแพคของณเดชน์โอ้โหช่วงนี้แน่นจริง
เฟิร์มมากเรียกได้ว่าเป็นภาพนิ่งที่มีฟิลลิ่งพุ่งออกมา
เขียนเนี่ยชอบจังเลย
ภาพนี้นะคะเจ้าตัวเขียนแคปชั่นเอาไว้เป็นบทความค่ะ
บอกว่าคนเราเนี่ยมันมักมีทางเลือกเสมอคุ้มไหมที่จะเลือกทางใดทางหนึ่ง
ไม่มีใครรู้หรอกว่าทางที่เลือกกับทางที่เราไม่เลือกจะให้ผลลัพธ์อะไร
ใช้เวลากับทางแยกนั้นให้มากพอแต่อย่านานจนโอกาสนั้นหลุดลอยไป
โอ้โห คมนะคมนะ ใช้ได้กับหลายเรื่องเลยใช่ไหม คม
ออกกำลังกายหรือเรื่องความรักเนี่ย
ซึ่งคนที่เข้ามาคอมเมนต์คุณผู้ชมก็ชื่นชมในคา
รมคมคายของณเดชน์แหละแล้วก็อดไม่ได้ที่จะกดศพ
ค่ะยังเข้ามาส่งหัวใจสีแดงให้ด้วยนะจ๊ะและก็ตามคาด
ลงรูปเซ็กซี่แบบนี้หวานใจตัวจริงหลายคนบอกน้องยายาว่าอยู่ไหน
น้องยายาห่วงไหมพี่ณเดชน์เขาคิดมาแล้วคิดล้ำกว่าเรา
คนที่จะเข้ามาคอมเมนต์ดุเดี๋ยวจะโดนน้องยายาว่า
ณเดชน์รู้ทันรีบเอาใจด้วยการรีโพสต์รูปของน้องยายาก่อนเลยค่ะ
นี่ลงรูปเลยแล้วบอกว่าน่ารักอะ
ถือว่ารอด นะคะมอบตัวไว้ก่อนโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา
แต่เชื่อว่ายายาไม่ว่าอะไรหรอกเพราะว่าพี่ณเดชน์ก็คืนกำไรกับแฟนช่วงนี้
ไม่แต่น้องยายาแลบลิ้นนิดนึงนะคะเหมือนแบบแน่จริงเหรอพี่
น่ารักจริงนะคะคู่นี้มาดูกันต่อนะคะ
อีกหนึ่งสาวสวยค่ะคนนี้ฮอตมากน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
สุดเนี่ยสวยมั้ยใช่
สำคัญความแซ่บมันอยู่ที่ดีไซน์ของชุดอย่างที่เห็น
มันเว้าไปเว้ามาเออ คือ เก๋ดี ไม่ได้ลุ้นนะ

อันนี้ส่วนตัวนะ คุณผู้ชมได้เห็นท่าแบบเสยผมของคุณใหม่ไหมคะ

แต่ทำยังไงมันก็ยังไม่ได้เหมือนใหม่ดาวิกานะคะ
เส้นผมยังไม่ได้เลยผมก็พันกันแล้วอะ
เรียกว่าสิบเต็มสิบให้ไปเลยค่ะ

คุณผู้ชมแต่ว่าอย่าเพิ่งเทคะแนนให้กับน้องใหม่ดาวิกา
ถ้ายังไม่เจอกับซุปตาตัวแม่อย่างพี่ชมพู่อารยาจ้า
นี่เลยมาในชุดว่ายน้ำสีรุ้ง
ปกติเขาใส่ทูโทนกันแต่แม่ไม่จ้ะมากับสีรุ้งเลยนะจ๊ะ

แม่ก็เลยงัดเอาใส่รุ้งมาเองเลย
เป็นภาพตอนที่ยกครอบครัวไปเที่ยวกันก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหม
ชมเขาเขียนแคปชั่นไว้ว่าทิพย์นั่นก็น่าจะหมายถึงเที่ยวทิพย์อะไรแบบนี้นะคะ
โอ้โหดูซั่วทรงเอวสิกระพริบตาไม่ได้เลยจริง

ใช่คือแม่นี่ยืนหนึ่งจริงนะยืนแบบคนเดียวเหมือนในรูปเลย
ไม่มีใครเทียบได้โดยเฉพาะไอ้เจ้าก้อนที่อยู่บนหน้าท้องอะ

ใช่ค่ะชัดเจนเลยนะคะ
อันนี้คือซุปตาวินัยดีอีกหนึ่งคนของวงการบันเทิงบ้านเรานะจ๊ะ
เราก็ได้เห็นกล้ามหน้าท้องแบบแน่นเห็นแล้วก็อิจฉา